มอมเบียแล้วก็พาขึ้นโรงแรมไปจัดหนัก
ไปสวิงกิ้งกับเพื่อนฝ่ายชายจนเธอติดโรค
เรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นข่าวมาหลายคนติดตามข่าวสารก็สงสาร
คราวนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะเรื่องนี้จบแล้ว
เพราะว่าตำรวจเรียกสองฝ่ายเลยมาเคลียร์กัน
แล้วผู้หญิงน่ะยอมอโหสิให้ก็มีการจ่ายค่าเสียหาย
จ่ายเงินให้แสนนึง แล้วตัวผู้หญิงบอกว่า
เราเลิกคบกันเลยนะ พอเถอะเลิกกันเด็ดขาดเลยนะ พอเถอะเออ
อย่าได้มายุ่งเกี่ยวกันเลยอย่าได้มีชีวิตอยู่ด้วยกันอีกเลย
แต่ว่าฝ่ายชายนี่คือนอกจากต้องจ่ายเงินค่าชดเชยแล้วเนี่ยนะคะ
คือเขาโดนอีกเด้งหนึ่งด้วยนะเพราะว่าเป็นพนักงานกศน.
ก็โดนต้นสังกัดจัดการเหมือนกันนะคะ

กรณีที่นางสาวจันนามสมมุติเนี่ยนะคะ

จนเธอบอกว่าโอ้โหติดโรคติดโรคหนองใน
เพศของเธอมีกลิ่นแล้วก็มีตุ่มขึ้น
แล้วก็เธอนะก็ไปถามฝ่ายชาย
บอกว่าพวกเธอเป็นโรคหรือเปล่า
ฝ่ายชายบอกเออขอโทษลืมบอกไปว่าเพื่อนเป็นหนองใน
แล้วพอเป็นหนองในแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้กินยาก็เลยอาจจะติดโรคได้เนี่ย
ครับเนี่ยแล้วตัวผู้หญิงก็มีอาการมีตุ่มขึ้นเต็มตัว
แล้วเธอกลัวอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องของโรคเอส ค่ะ
เพราะว่าตัวเพื่อนของฝ่ายชายที่มาสวิงกิ้งด้วย
ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยแต่อย่างใดเลย

คือเรื่องนี้มันผ่านมาแบบสามเดือนกว่าแล้ว
แล้วก็โดนบังคับให้ไปโดนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้

ตำรวจบ้านค่ายก็เลยเรียกทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย

ก็ให้ทั้งในเอทางฝั่งแฟนนุ่มเนี่ยนะ
แล้วก็เพื่อนของนายเอที่ชื่อนายอู๊ด

เจอหน้ากันในห้องสืบสวนค่ะในห้องสอบสวนค่ะคุณผู้ชม
คุณคิดดูบรรยากาศในห้องเนี่ยเงียบกริบเลยนะ

ไม่มีใครอยากคุยกับใครอะ เขาบอกว่าสองฝ่ายเนี่ยไม่มีใครอยากมองหน้ากันด้วยซ้ำแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วตำรวจก็ออก
ทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันแล้วตกลงกันแล้ว

ชดใช้ค่าเสียหายให้กับฝ่ายหญิงหนึ่งแสนบาท
แล้วฝ่ายผู้เสียหายก็รับข้อเสนอ

หลังจากนี้อย่าได้มาเจอมาเจอกันอีกเลย
แยกทางกันเลยแล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกนะ
ครับอยู่ในห้องนี้สามสิบนาทีนะฮะกว่าจะออกกันมานะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้นักข่าวก็ถามนะ
ว่าทำไมทำไมนางเสาจันทร์ถึงยอม
ถึงที่ยอมจบเรื่องทุกอย่าง

แล้วก็อย่าพบอย่าเจอกันอีกเลยเข็ดแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านฝ่ายชายหลังจากเจรจาเสร็จ

บอกสั้นแค่ว่าให้เป็นวิจารณญาณของผู้ชมและผู้ดู

ก็ยังสงสัยอยู่อะไรวิจารณญาณ ตอนแรกนักข่าวฟังยังขมวดคิ้วเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฝ่ายชายก็เดินจากเดินลงจากโรงพักไป

ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่พูดจากับใครขึ้นรถไปเลย
แปลว่าการเจรจาเนี่ยจบนะไม่มีการแจ้งความ
ไม่ได้เอาผิดฝ่ายใดแต่ว่าในเอเนี่ยยังไม่จบคุณผู้ชม

พอกลับไปทำงานโดนอีกเด้งหนึ่งค่ะจากหน่วยงานต้นสังกัด
นายเอเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่กศน.
ดังนั้นนางสาวธัญลักษณ์ขจรสกุลวงศ
ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียน
ตำบลตะพงจังหวัดระยองเนี่ยเปิดเผยนะ
บอกว่าได้ติดตามข่าวทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ทางผู้บังคับบัญชาสั่งให้ตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วถ้าเกิดผิด
แน่นอนค่ะต้องลงโทษตามระเบียบของราชการ
ส่วนตอนนี้นายเอก็อยู่ระหว่างการลางานสองวัน
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำงานอีกครั้งนึง
คือวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม

ก็ต้องดูในเรื่องของการจะมีการข่มขู่กันต่อหรือเปล่า

เพราะก่อนหน้านั้นฝ่ายหญิงบอกว่าโอ้โห
พอเป็นเรื่องเป็นราวฝ่ายชายเขาเคยส่งข้อความมาเยาะเย้ยนะ
บอกว่าก็ดีนะเป็นข่าวโดยไม่ต้องเชิญชอบดังดี
และฝ่ายหญิงก็บอกกลัวจนไม่กล้าไปทำงาน
และตัวเธอก็กลัวจะถูกทำร้ายด้วยเพราะรู้ประวัติฝ่ายชายดี
แล้วก็เธอบอกว่าเธออยู่ด้วยกันด้วยความรักมาตลอดสองปี
แต่กลับถูกกระทำเยี่ยงสัตว์เธอบอกแบบนี้เลยนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้ไปตรวจโรคแล้วจะไปเจอโรคอะไรอีกหรือเปล่า
แนวทางการรักษาต่อไปจะเป็นยังไงด้วยนะคะ